เพราะว่าสองทีมใหญ่ที่ขับเขี้ยวกันในตำแหน่งจ่าฝูนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเก็บชนะได้แบบหืดจับด้วยกันทั้งคู่ครับ
เตะมากกว่าทีมอื่นหนึ่งนัดแล้วก็ชนะรวดมาก่อนหน้านี้
เริ่มมาสามนาทีก็เป็นทางเจ้าบ้านกรมทางหลวงเอานำหนึ่งศูนย์ครับ
นาทีทุศิริยิงไปบอลถึงธีรสินกิมเซ่งนะครับก็จิ้มจังหวะเดียวเข้าไป
จากนั้นแบงคอกตีเสมอครับจังหวะนี้ของทางนาวินรัตนวงศวัสดิ์นะครับยิงฟรีคิกนาทีที่ห้า หนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วก็กรมทางหลวงนั้นมาได้เพิ่ม สาม ประตูรวดจากแฮตทริกนะครับ ของทางโรมันโดดาซิวาที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบหก นำ สี่หนึ่ง
เจ้าบ้านนำครับ โอ้โห แล้วใครจะไปเชื่อครับว่านำห่างขนาดนี้ แต่ว่าปิดเกมไม่ได้นะครับ คือแบงคอกเนี่ยพวกเขามาได้ประตูที่ต้องการครับ
ยัดเสาแรก นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ
จบในช่วงยี่สิบนาทีตามหลังลูกเดียวครับ
แบงคอกตามสามต่อสี่แล้วครึ่งหลังครับนาทียี่สิบห้า
สารวุฒิพลาพึกครับยิงทีมเก่า
ทำให้แบงคอกตีเสมอ สี่สี่ และจากนั้นครับ
พลิกนำห้าสี่จากสหรัฐศรีวงกฎ เจ้าบ้านก็ไม่ยอมแพ้นะครับ
ได้ประตูจากความยอดเยี่ยม ดึงจังหวะแล้วยิงโดยเกียรติยศแชล่มเขต
ไปเสมอห้าต่อห้าแต่ถัดมานาทีเดียวครับ
จะตีเสมอได้โดนยิงแซงอีกครั้งหนึ่งครับ
มรุษหวังสมแอลนะครับทำประตูให้กับทางแบงคอกบีทีเอส
เฉินชนะหกประตูต่อห้าครับคว้าชัยห้านัดรวดครับ
นำเป็นจ่าฝูงต่อส่วนกรมทางหลวงไม่น่าเชื่อเลยครับ
มีโอกาสจะเก็บถึงสามแต้มสุดท้ายก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งคู่ศรีสะเกดครับเปิดบ้านพบกับแชมป์เก่า
ออกสตาร์ทเกมไปสี่นาทีเจ้าบ้านได้เฮก่อนครับ
ศรีสะเกดได้เตะมุมและกลายเป็นธนากรเพ็ญประกูลครับ
ล้มตัวยิง ชลบุรีก็มาได้ประตูตีเสมอครับ
นาที สิบสอง ซาป้าตัดบอลจากผู้เล่นศรีสะเกษแล้วก็ผ่านให้กับสรศักดิ์ภูลจังหรีดครับเข้าชาร์จ
ก่อนที่ครึ่งหลังนั้นเกมจะมาสนุกนะครับแลกกันไปแลกกันมา
ชมบุรีก็มาได้ประตูครับนาทีสามสิบสี่จากปารัสกิติพานุวงศ์ครับ
เลี้ยงตัดเข้ากลางลูกเก่งนะครับแล้วยิงเสียบสามเหลี่ยม
เป็นประตูชัยให้กับทางชนบุรีชนะ สองหนึ่ง ครับเก็บ สิบสอง คะแนนเต็มจาก สี่ เกม